มาดูอีกหนึ่งเรื่องนะครับเรื่องที่ไม่คาดคิดว่าจะเกิดขึ้น
ไม่คาดคิดเปราะแรกก็คือว่า ไม่คิดว่าจะถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ค่ะ อื
เปราะที่สองคือถูกแล้วกลับไม่ได้เงินคือร่วมหุ้นกันซื้อกับเพื่อน
สุดท้ายเหมือนกับว่าเพื่อนเอาไปไว้คนเดียวไปเก็บเงินไว้คนเดียวนะครับ
จากการถูกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยไปแจ้งความกับตำรวจกองปราบครับ
นางเรวดีหาแก้วและนางวิลัยพรรัตนติสร้อยนะครับ
หุ้นส่วนที่ร่วมกันซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
หรือลอตเตอรี่ยักยอกลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลที่
ประจำงวดวันที่ หนึ่ง เมษายน ปี สองพันห้า
มูลค่ารวมแล้ว สามสิบ ล้านบาท
พร้อมด้วยนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม
นำหลักฐานในการถูกยักยอกเข้าร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนกองปราบปรามนะครับ
โดยนางวิไลพรเนี่ยเล่าว่าย้อนกลับไปเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม
ก็เดินทางไปทำบุญที่วัดลาดบัวขาวกรุงเทพมหานคร
ทำบุญเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสบายอกสบายใจก็ซื้อลอตเตอรี่ห้าคู่
รวมเป็นเงินห้าร้อยบาทซึ่งนางเรวดีเนี่ยเป็นคนออกเงินให้
โดยผู้เสียหายทั้งสองคนฝากลอตเตอรี่ให้นางสุดารัฐเก็บเอาไว้
เพื่อจะนำมาแบ่งกันภายหลังถ้าหากว่าถูกรางวัล

ขณะที่นางเรวดีนั้นบอกว่าก่อนมอบให้กับนางสุดารัตน์เนี่ย
ก็ลงรายมือชื่อเอาไว้ด้านหลังลอตเตอรี่เนี่ยสองใบ
พอรู้ว่าถูกรางวัลที่หนึ่งพยายามนะครับพยายามติดต่อไปยังนางสุดารัตน์
ซึ่งเก็บลอตเตอรี่เอาไว้เพื่อจะขอลอตเตอรี่ในส่วนของตัวเอง
แล้วก็นำมาแบ่งกัน แต่ว่าถูกนางสุดารัฐปฏิเสธ
พร้อมอ้างว่าไม่ได้ซื้อลอตเตอรี่ชุดดังกล่าวเอาไว้

จากการตรวจสอบเบื้องต้นเชื่อว่านางสุดารัฐนั้นน่าจะมีกลุ่ม
ผู้ร่วมขบวนการเนื่องจากว่าเงินที่ถูกรางวัล
จำนวน ห้า คู่มูลค่ารวม สามสิบ ล้านบาทนั้น
มีการว่าจ้างให้ชาวบ้านในจากหลายจังหวัดนะครับนำไปขึ้นรางวัล
ที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจังหวัดนนทบุรี
โดยใช้วิธีคือทยอยไปขึ้นรางวัลทีละใบทีละใบ

ไทยรัฐทีวีจะรายงานให้ทราบต่อไปนะครับ